ขยับมาดูยังอยู่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ก็ต้องตั้งกระบวนคุยกันเลยครับ

นักการเมืองเบอร์ใหญ่ใหญ่ระดับไหนเป็นลูกสาวรัฐมนตรี
จะแต่งงานในช่วงนี้แล้วทำไง
เขาจะเชิญแขก สี่พัน คน
พอเชิญแขก สี่พัน คนโอ้โหคราวนี้เจ้าหน้าที่วนมาคุยกันเลยครับ
เพราะว่า สี่พัน คนมันน่ากลัว
กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์ใหญ่

ถึงขั้นต้องมีการหารือกันอย่างเป็นทางการ
นายแพทย์วัชรพงษ์เหลืองไพศาเหลืองเหลืองภัยรัตน์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

จัดงานใหญ่ในพื้นที่ทับสแก่เป็นงานแต่งงานของลูกสาวรัฐมนตรี
ถ้าหนึ่งจะแต่งเมื่อไหร่กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักกำลังจะแต่งแล้ว
เดือนหน้านี้จะใช้พื้นที่ใหญ่ขนาดไหน
ชายทะเลสี่สิบไร่เพื่อมาจัดโต๊ะจีน
โต๊ะจีนเนี่ยมี สี่พัน คน รองรับคน สี่พัน คน
คือทางกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยบอกว่าแต่งได้นะ
แต่จัดใหญ่ขนาดนี้ยังไม่อยากจะอนุญาต

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่คุยเป็นระดับชั้นเลยฮะ
ตั้งแต่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคระดับอำเภอ คุยกันระดับอำเภอก่อน แล้วก็ไปคุยกันที่อำเภอ
สรุปว่ายังไม่อนุญาตครับ
คือไม่ให้เขาจัดได้ยังไงคนจะมีความรักกัน

แต่จะจัดโดยมีการเชิญคนเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่สามารถจะอนุญาตได้
ก็เขาจะต้องจัดใหญ่สมศักดิ์ศรีนักการเมืองนี่

แต่ไปทำแผนมาใหม่ว่าท่านจะมีมาตรการไหน
งานแต่งงานงานนี้จะได้ใหญ่สมศักดิ์ศรี
ลูกสาวรัฐมนตรีแต่ต้องไม่มีเหตุการณ์
ไม่คาดคิดคือเกิดคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น
ดังนั้นไม่ใช่หน้าที่ของทางทางเจ้าหน้าที่แล้วนะ
เป็นหน้าที่ของคนที่จะจัดงาน
จะทำยังไงให้งานนี้ที่จะมีขึ้นได้

คลัสเตอร์ใหญ่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ถ้าจะจัดเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย